รักกันบ้างหนูน้อยคนนี้แสดงความรักต่ออะไร
สัตว์เลี้ยงของเขาคุณคือไก่นั่นเองค่ะ
มีคนบอกว่าน้องขวัญข้าวเก้าขวบคนนี้นะคุยกับไก่รู้เรื่อง
คุณผู้ชมเชื่อป่ะไม่เชื่อลองดูค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ชม คุณสืบสกุลเบาๆเดี๋ยวเขาจะตื่นกระซิบ
แต่น้องไปแกล้งเขาเองไปตบหัวเขาเนี่ย
คือหยุดหายใจไปเหมือนกันนะลุ้น
เพราะว่าดูสิคะนี่คือน้องขวัญข้าววัยเก้าขวบ
เด็กหญิงจุธามาศพวกเจริญค่ะ
คุณผู้ชมน้องเนี่ยคุยกับไก่รู้เรื่องเพราะอะไร
สั่งให้ไก่หลับปลุกให้ไก่ตื่นได้แล้วเหตุการณ์เนี้ยเนี่ยนะคะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปที่บ้านของน้องที่ท่าจำปีอำเภอเมืองที่พยาว
ก็ไปเจอน้องน้องก็โชว์ให้กับนักข่าวดูค่ะพี่ดูนะคะ
เดี๋ยวหนูจะเอาไก่นอนแล้วนะคะแป๊บเดียวไม่กี่วินาที
ไก่หลับเอาสักพักนึงน้องปลุกไก่ขึ้นมาให้ตื่นได้
นี่แล้วน้องก็เล่าให้ฟังว่าไก่ตัวนี้ค่ะ
คือเป็นไก่เพศเมียตัวสีดำเนี่ยนะอายุห้าเดือน
น้องขวัญข้าวเนี่ยเขาเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวมันเล็กเลย
ฟังคำสั่งรู้เรื่องหลายคนเห็นนะว่าหุย
น้องขวัญข้าวทำได้แบบนี้ก็แปลกใจเหมือนกัน
ซึ่งเราก็ไปคุยกับคุณแม่น้องขวัญข้าวค่ะ
คุณแม่กุลภายาเรือนวงนะคุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอก
ขวัญข้าวเนี่ยเขาไม่มีเพื่อนเล่น
แม่ก็เลยตัดสินใจเอาไก่มาให้เลี้ยงเลย
หลังจากนั้นแม่สังเกตเห็นความเห็นความรักความผูกพัน
ระหว่างน้องขวัญข้าวกับเจ้าไก่

คุณแม่เขารักเขาผูกพันกันเพราะอะไรคะ
กับอย่างในบ้านเนี่ยแต่บัดเดียวนี้มันโตแล้วแม่ก็เลยให้นอนข้างนอก แต่เปิ่นเป็นคนฮักฮักไก่มาตั้งแต่น้อย

เราลองนี่กลไกข้างในนะลูก
เพื่อรับ เอ่อรับ
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมคือน้องโชว์ให้ดู
เวลาที่น้องจะให้ไก่เนี่ยนอนหลับเนี่ยนะ

แม่ก็บอกว่าเออเอาจริงแปลกใจเหมือนกันนะ
ว่าลูกเนี่ยคือเหมือนกับว่า

สอนได้จนสั่งได้เหมือนกับไก่เชื่อง

แม่บอกเนี่ยน้องฝึกเองมาตั้งแต่
มาเล็กเลยเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันเลยค่ะ

เรื่องของการเลี้ยงไก่ไม่รู้คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยนะคะ

ส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะทางไลน์ก็ได้

อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกของน้องขวัญข้าวกับไก่เพื่อนสนิทนะคะ
หลายคนได้ดูบอกโอ้โหทำไมมันเชื่องเหลือเกินนะฮะ